พาไปซื้อขนมปัง
ขนมปังนี้ซื้อแล้วได้บุญด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นขนมรสพระธรรมนะคะ

ในจังหวัดพิศนุโลกได้ร่วมกันทำขนมปังขึ้นมานะคะ
เพื่อหารายได้สร้างสาราการประเรียนและเมนนะคะ
ซึ่งได้รับการตอบรับจากพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดีค่ะ

แต่ทอสละอำนะทำนะฮะ
พระสงฆ์ภายในวัดโพยานนะคะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลกค่ะ
ผลิตขนมปังจำหน่ายให้แก่ชาวบ้านนะคะ
ได้หาซื้อไปรับประทานกัน
และนำไปใช้เป็นอาหารปลา
คือทานก็ได้ เอาไปทำบุญต่อให้อาหารปลาก็ได้ ครับ
แล้วดูท่านแบบคล่องแคล่วมากเลย

เพราะว่าทำกันมาสี่ปีแล้วนะคะครับ
ขนมปังนี้ตั้งชื่อว่าขนมปังรสพระธรรม
ผลิตกันตั้งแต่ช่วงเช้าทุกวันเลยค่ะ
พระครูสุนทรโรจนคุณเจ้าอาวาสนี่บอกว่า
ทางวัดได้จัดทำวังปลาที่หน้าวัดก่อนหน้านี้

เพราะว่าประชาชนจะชอบมาทำบุญแล้วก็ให้อาหารปลา
ทางวัดก็เลยจัดหาอาหารเม็ดและขนมปังมาจำหน่าย
ต่อมามีแนวความคิดที่จะผลิตขนมปังเพื่อที่จะจำหน่ายเองนะคะ
โดยได้มีการปรึกษากับพระลูกวัดที่มีความสามารถในการทำอาหารและก็ขนมปัง
จากนั้นลงทุนซื้อเครื่องอบขนมปังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

อยู่ในโรงอบขนมปังเนี่ยนะฮะ

ถึงปัจจุบันนี้มีเครื่องอบสองตู้แล้วนะ
กำลังการผลิตนี่กำลังการผลิต สามร้อยถึงสี่ร้อย ก้อนต่อวัน

โดยพระลูกวัดและลูกศิษย์วัดจะช่วยกันทำนะคะ

ทางวัดได้เริ่มโครงการทำขนมปังรสพระธรรม
ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี

ขายได้วันละ สามพันถึงสี่พัน บาทนะคะ
ถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์

ส่วนหนึ่งของการทำขนมปังของทางวัด

เป็นการนำที่จะไปสร้างสาราการประเรียน

ซึ่งประเมินราคาอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท
ปัจจุบันรายได้จากการจำหน่ายขนมปังนะคะ
รวมทั้งจากการที่ชาวบ้านนั้นมาบริจาค
รวมแล้วตอนนี้มีอยู่ หก ล้านบาทด้วยกัน
ทางวัดได้เริ่มสร้างสาราการประเรียน
เฟสแรกไปแล้วไปแล้วนะคะ
กว่าร้อยละแปดสิบค่ะ
สำหรับประชาชนนะคะที่อยากจะเดินทางไปเที่ยว
แล้วก็อยากจะเดินทางไปทำบุญด้วยนะคะ
วัดโพยานในเมืองพิษนุโลก

จะได้ร่วมสร้างสาราการประเรียนแล้วก็เมนด้วยนะคะ